เอาส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
มีชายคลุ้มคลั่งค่ะพอคลุ้มคลั่ง
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเข้าไประงับเหตุเป็นตำรวจสายตรวจ
พอเข้าไประงับเหตุนะคะชายคลุ้มคลั่งคนนี้ค่ะ
พุ่งเข้าไปหาตำรวจเลยและหลังจากนั้นใช้มีดแทงตำรวจ
คือไปกันทั้งสองนายโดนแทงทั้งสองนายเลยนะคะ
ตำรวจก็ต้องยิงสวนออกไปเป็นการป้องกันตัวนะคะ
สรุปชายคลุ้มคลั่งนี้เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันค่ะ
ตำรวจสองนายหลังจากได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน
มีชายคลุ้มคลั่งไปเลยค่ะ
และช่วงเวลานั้นตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไปซ้อนสองกันไปเนี่ยนะคะ
พอจอดปุ๊บยังไม่ทันตั้งตัวค่ะ
คลุ้มคลั่งวิ่งเข้าใส่รถจักรยานยนต์สายตรวจของตำรวจรถล้มเลยค่ะ
และหลังจากนั้นขึ้นคร่อมตำรวจใช้มีดแทงฟันตำรวจสองนายได้รับบาดเจ็บ
ช่วงเวลานั้นตำรวจมีปืนนะคะควักปืนออกมายิงป้องกันตัว
สุดท้ายผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะคะทราบชื่อต่อมานายธีรการมณีวันอายุสี่สิบเอ็ดปี
เอาไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ตำรวจมานิดนึงเขาก็ไล่ฟันคนเนี่ยกู้ภัยก็โดนเนี่ยกู้ภัยเขาก็รู้ ไล่ฟันคุณก่อนหน้านั้นแล้ว ตอนนี้มาถึงตำรวจมาเห็นตำรวจก็วิ่งหาตำรวจเลย ใช่ วิ่งเข้ารถคันนี้
กรยานยนต์จอดโน่นปุ๊บตำรวจยังไม่ทันลงจากรถเลยมันก็ฟัน
แล้ว มันก็ไล่ฟันตำรวจแล้ว ไล่ฟันตรงนี้เสร็จตำรวจวิ่งหนีไปนู่นกลางถนนมันก็ไล่ฟัน ครับ ตำรวจล้มตำรวจล้มมันก็ไล่ฟันซ้ำ
ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บสองนายเนี่ยนะคะนายแรกค่ะดาบตำรวจประจวบพรมทาอายุ
เจ็ด ปีถูกฟันที่นิ้วมือข้างซ้ายที่เอวและที่ขา
ส่วนนายที่สอง สิบตำรวจตรีณัฐวุฒิศรีสุพรรณอายุ ยี่สิบสี่ ปี ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
จากแผลถูกฟันตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภาชีค่ะ
สอบถามดาบตำรวจประจวบบอกว่าตอนนั้นไประงับเหตุแล้วมันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงค่ะ
พอจอดรถปุ๊บคนร้ายวิ่งเข้ามาหาเลย
ลูกน้องที่ไปด้วยรวมถึงตัวเองก็เลยมีการใช้อาวุธปืนเพื่อยิงป้องกันตัว
แต่ข้อมูลจริงตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าตำรวจนายไหนใช้ปืนยิงออกไป
ฟังเสียงดาบตำรวจประจวบค่ะ

ทางผู้บังคับบัญชาเองพันตำรวจเอกกันตะพงนินขำ
ผู้กำกับการสภ.ภาชีบอกว่า
จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนตำรวจทั้งสองนายและสอบพยานแวดล้อม
ดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตำรวจสองนายนี้ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ค่ะ